แก๊นิทย์มันซื้อที่ที่เกาะด้วยและชอบกจากราฟัน
ปู นี่ไหน
กาลิต้านี่มันไม่บอกไอ้นี่เนาะ ไม่บอก บอกแค่
เกลแค่แค่ปริมาณแก้ว
กาแฟที่นี่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ เราจะต้อง ใช้เวลาที่จะต้องปั่นกาแฟด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งหอมมาก แล้วก็ เรา จะไม่ใช้ ไฟฟ้า หอมนะแต่ว่า เราจะรับไหวหรือเปล่าไม่รู้ว่า
เราจะใช้มือใช้ manual นะคะ ค่อยๆปั่นสำหรับชีวิต slow life กาแฟต้องกาแฟ In Camp เท่านั้นนะคะ
ผ่านไปผ่านมาต้องลองชิม สักแก้ว มาจาก
ตอนนี้คณะของเรามาจากจังหวัดชลบุรีส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ แบดมินตัน ชมรมแบดมินตันแม่สอด นะคะ ที่พระธาตุผาแดง
ที่เรามาทำบุญร่วมกันในนามชื่อว่าแบ่งฝันปันน้องนะคะ พี่สาว
พี่สาวผมมารอแก้วนี้ตั้งแต่แปดโมงกว่าๆแล้วครับ งามงาม

ชิง แก้วแรกและแก้วเดียวของพี่สาวผม